อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวเช้าวันศุกร์วันนี้แล้วนะคะ
ได้ฟังเพลงรอยกระทงนี่มันรู้สึกม่วนอกม่วนใจจริงเลยนะคะ
แต่ก่อนจะถึงวันลอยกระทงเนี่ยสุดสัปดาห์นี้หลายท่านอาจจะวางแผนไปท่องเที่ยว
ก็อย่าลืมวางแผนเรื่องการเดินทางและเช็คสภาพอากาศกันด้วย
เพราะดูเหมือนว่าวันนี้อุณหภูมิอาจจะอุ่นขึ้นบางพื้นที่
แต่ว่าพรุ่งนี้นะคะอุณหภูมิจะลดต่ำลงค่ะ
เนื่องจากว่าจะมีมวลเย็นจากจีนนั้นแผลลงมาปกคลุมทำให้ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย
อุณหภูมิจะลดลงจะรู้สึกหนาวขึ้น
ขณะเดียวกันนะคะภาคใต้ก็จะมีฝนตกค่ะ
ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากกันด้วย
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องเตือนกันอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือเรื่องของลมพัดแรงอากาศแห้งอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้ง่ายด้วยนะคะ